คุณผู้ชมคะแมลงวันบุกบ้านเป็นแสนตัว

แต่พาไปดูกันหน่อยที่ตำบลพรุดินนาค่ะ

เจ้าของบ้านบอกเดือดร้อนหนักจริง
แมลงวันมันก็เป็นพาหะนำโรคอะนะ ใช่ โอ้แล้ว หนูน้อยลูกไปชี้ ให้ดูนี่ไง รำคาญด้วยเอา จริงๆ โอ้โห แล้วดูหน้าน้องสิ หน้าน้องยังเป็นแบบนี้ โอ้ย ฝูงแมลงวันจำนวนมากค่ะ บินเข้าไปเกาะตามกองผ้าที่ใช้แล้วตู้เย็นกระติกน้ำหม้อหุงข้าวภาชนะใส่อาหาร จนมีแบบ โอ้โหแบบเนี้ ยคือมันเยอะจริงๆอะแล้วก็บินโฉบไปโฉบมา อุ้ย
รำคาญอะรำคาญแน่ๆแล้วมันน่ากลัว เนี่ยค่ะชาวบ้านชุมชนบ้านไสนายตำบลพรุดินนาอำเภอคลอง สกปรก
ท่อมจังหวัดกระบี่กว่าสิบครอบครัว ก็เดือดร้อนแบบนี้
มาจากฟาร์มไก่ มีฟาร์มไก่อยู่ห่างออกไปสักประมาณร้อยเมตรค่ะ
นางนรมนนวลสมศรีอายุ สามสิบสี่ ปีเจ้าของบ้านเล่าให้ฟังแบบนี้
บอกว่า สองสาม วันที่ผ่านมาเนี่ยมีแมลงวันเป็นแสนเลย
เข้ามาอยู่ในบ้านพยายามกำจัดทุกอย่าง
ยาฆ่าแมลงก็มียาฉีดพ่นก็มา
แผ่นดักแมลงวันก็มีมันไม่หมด
มันยังมีแมลงวันอยู่เรื่อย คือเติมมันมาเรื่อย
ยังไงล่ะก็ต้องขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาช่วยแก้ปัญหานะคะ
ในเติมจันสองแสงนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรุดินนาบอกว่า
ตอนนี้เนี่ยทางอบตพรุดินนายังไม่ได้รับหนังสือร้องเรียนจากชาวบ้าน
แต่มีข้อมูลแล้วล่ะว่าชาวบ้านเดือดร้อนจากปัญหาแมลงวัน
ก็จะให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยได้ยินข่าวมา
แล้วก็เหมือนกับมันเงียบหายไปจนสุดท้ายมาเกิดปัญหาอีก
เหมือนมีข่าวก่อนหน้านี้เงียบหายไปแล้วก็มีอีกอะไรแบบนี้นะคะ
ก็เลยแนะนำชาวบ้านแบบนี้ให้ทำหนังสือร้องเรียนไป
อบต.พรุดินนาจะได้เข้าไปตรวจสอบแล้วก็หาทางแก้ไขต่อไป

นั่นน่ะสิไม่ไหวนะคือมันเรื่องของสุขอนามัยด้วย
สุขภาพโรคภัยไข้เจ็บความเป็นอยู่ทุกอย่างเลย
บอกรอชาวบ้านทำหนังสือไปเดี๋ยว เขา ไปตรวจสอบให้ มา ช่วยก่อนเถอะ

ไปช่วยชาวบ้าน เขาก่อน นะคะ หนังสือรอได้